ตอนนี้เขาได้รางวัลเยอะที่สุดหรือยังคะยังนะ ห้ารางวัลละเป็นแชมป์ของคืนนี้ครับจาก สิบสี่ สาขาที่เข้าชิงนะครับ Damien Chazelle. Uh, thank you so much. Such an honor. Um, I just want to first uh, thank my fellow
Nominees. I was uh, absolutely honored and floored to be in your company this year. วัย สามสิบ กว่าๆนะ ครั บ ขอ บคุณผู้ที่ ได้ ร่วมรับการ เสนอชื่อ เข้าชิง เหมือนกั บ เขา ด้วยนะ คะ Um, so Barry, Penny, Mel, Jimmy, uh, like my eyes are searching, but I know.

ขอบคุณผู้ที่ได้ร่วมรับการเสดอชื่อเข้าชิงเหมือนกับเขาด้วยนะคะ

Proud. Um, my sister, Anna, thank you uh, for always believing in me. พี่ สาว พ่อ แม่ อ ยู่ในงานด้วยนะ ครั บ And finally, uh, I want to thank Olivia, my love, sitting there. Uh,

เข้าถึงออสการ์
พลาดไป แต่ว่าได้งานกำกับยอดเยี่ยมครับ